คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ
จนว่ากันว่านะคะนี่เป็นเพียงปรากฏการณ์สั้นๆของเม่าที่กระพือปีกบินไปช่วยเพื่อนที่ติดค้างลงจากดอยค่ะ
แต่พอมองยอดดอยอีกทีนะคะก็ไม่น่าใช่
ต้องย้อนกลับไปช่วงต้นสัปดาห์นะคะที่อยู่ดีค่ะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า
ซึ่งนับจนถึงวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
การซื้อขายล่วงหน้าก็เพิ่มขึ้นแล้วกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โดยราคาหุ้นนะคะดีดสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าพันสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาการซื้อขายอันบ้าระห่ำ สามสิบ นาทีก่อนปิดตลาดนั้นนะคะ
มีการหยุดชะงักถึงสามครั้งค่ะ
โดยกลไกการรักษาเสถียรภาพอัตโนมัติของตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งแต่ละครั้งค่ะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที
ยังลุกลามไปยังหุ้นตัวอื่นๆด้วย ดีดขึ้นบ้าระห่ำไม่แพ้กันค่ะ
หลังจากช่วงสามวันแรกของสัปดาห์ก็เพิ่มขึ้นไปแล้วกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองหก บาทค่ะ
ซึ่งนั่นเป็นการเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่อาจรอดพ้นสายตาจากกลต.ไปได้ค่ะ
ซึ่งนั่นนะคะนับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่ได้รับความนิยมในการซื้อขายหุ้นจากการที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะคะ
ที่กำลังดีดอย่างบ้าคลั่งในเวลานั้น
มีสารพัดเหตุผลในการเอามาอธิบายค่ะ
แต่หนึ่งในนั้นมีการชี้เป้าค่ะว่า
น่าจะมาจากการประกาศแยกทางของผู้บริหารคนหนึ่ง
อันเกิดมาจากความขุ่นเคืองจนนำไปสู่ความร้าวฉานค่ะ

แต่สักพักค่ะก็ฟื้นขึ้นมาอย่างที่เห็น
สิทธิ์ในการซื้อหุ้นตามราคาที่กำหนดแตะถึงระดับสูงสุดในรอบเกือบ สาม สัปดาห์ค่ะ
บางช่วงนะคะสัญญาการซื้อขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน หุ้นกันเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งค้าปลีกอาหารสัตว์เลี้ยงออนไลน์ ชีวี ดอท คอม ที่แอบเมาส์กันว่านะคะ

มีความกำกวมที่เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์

อะไรแปลกๆก็อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ

และปิดตลาดล่าสุดนะคะวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
หรือประมาณ สามพันสามร้อยหนึ่งจุดศูนย์สี่ บาทค่ะ
ซึ่งนี่แตกต่างกับความบ้าคลั่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
และนั่นก็สร้างความกุ่นโกรธแล้วก็บางรายถึงกับยื่นฟ้องร้องกันเลย
การจำกัดการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะคะได้นำไปสู่เหตุผลที่ตอบได้ว่า
ต่อกรณีความอลหม่านเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
และนั่นนะคะก็นำไปสู่การเสนอทางออกหนึ่งว่าควรลดระยะเวลาชำระราคาและส่งมอบหลักทรัพย์ในการซื้อขายหุ้นค่ะ
แต่ในความจริงค่ะเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะเราต้องใช้เวลาในการชำระเงินแล้วก็ส่งมอบถึงสองวัน

ต้องฝากเงินไว้กับสำนักงานหักบัญชีค่ะในการชดเชยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาสองวันนี้
เพราะสำนักงานหักบัญชีแจ้งว่าต้องฝากเงินเพิ่มกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
จนเขานะคะถึงกับชะงักค่ะและบ่นอุบว่านี่เป็นจำนวนที่มากกว่าเงินฝากปกติเสียอีกค่ะ
โน้มน้าวจะลดเงินทุนที่มีการร้องขอจาก สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ว่านั้นนะคะ
เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทแทนค่ะ
ซึ่งผลจากเรื่องราวชวนหัวนี้เองนะคะก็นำไปสู่การยื่นข้อเสนอการลดระยะเวลาที่ว่านั้นค่ะ
ก่อให้เกิดความเสี่ยงเกินจำเป็นค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาสุกงอมเพียงพอแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ทั้งนี้นะคะระยะเวลาการชำระแล้วก็ส่งมอบหลักทรัพย์เนี่ยมีการปรับลดลงครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
จากเดิมใช้เวลา สาม วันนะคะ เหลือเพียง สอง วันอย่างในปัจจุบัน
แน่นอนค่ะว่าข้อเสนอนี้น่าสนใจเพียงพอนะคะให้มีคนขานรับ
โดยจะปรับลดจากสองวันเป็นหนึ่งวันค่ะ
ซึ่งหากกระบวนการนี้นะคะเป็นที่ยอมรับแล้วจะนำไปสู่การลดต้นทุนค่ะ
ลดความเสี่ยงตลาดด้วย แล้วก็ข้อกำหนดเงินฝากที่อาจจะลดลงได้
ซึ่งภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ
คาดว่าการพัฒนาต้นแบบระบบการชำระเงินหนึ่งวันจะเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
และก็หวังนะคะว่ารายอื่นๆจะเปลี่ยนมาใช้ระยะเวลาหนึ่งวันนี้อย่างเป็นทางการได้ทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แต่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเช่นกันค่ะเช่นการลดระยะเวลาการซื้อขาย
เพราะในอนาคตนะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์